นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะของที่วัด

ทางด้านพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
หรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน
และร่วมกันรับของโจรไม่ใช่ปฏิบัติการที่ล้มเหลวนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยกำชับให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้เกิดความสูญเสีย ส่วนการที่มีกลุ่มบุคคลเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ก็พบว่ากลุ่มลูกศิษย์มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี ฟังเสียงรัฐมนตรีค่ะ เขาจะล้มเหลวได้ไงเขาไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมา เขาก็ได้ทำตามแล้วผมเชื่อว่าสังคมก็พอรู้ตั้งแต่เริ่มทำงานมามีเหตุการณ์มีลวดหนามเนี่ยก็รู้อยู่แล้วคำตอบพวกเรารู้อยู่
ผมถึงบอกนะที่พนักงานสวนเมื่อหมายหมายจับก็ต้องไปทำหน้าที่ตัวเอง สถานที่ของวัดวารามนั่นน่ะมันสามารถชุมนุมได้หรือไม่ถ้าไปก็ต้องทำไปผมถึงพูดไงว่าสิ่งที่ตามมามันจะเป็นประเด็นของกฎหมายทั้งหมด
ก็พูดอย่างนี้แล้วการตระเตรียมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า
มันก็เป็นเหตุจงใจชัดเจนการคุมหน้าการปิดตาก็แสดงว่า
จงใจที่จะไม่มาปฏิบัติธรรม จงใจที่มาขัดขวางการจับกุม
ส่วนจะเข้าตรวจค้นอีกครั้งหรือไม่พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาอีกครั้งค่ะ
แล้วก็รอทางอายการพิจารณาสั่งติดตามตัวผู้ต้องหามาเข้าสู่กระบวนการนะคะ
ก็นอกจากนี้ทางด้านพลเอกภัยบูลก็ยังระบุด้วยบอกว่า
อย่านำคดีนี้ไปเชื่อมโยงกับการเมือง และเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องพิจารณาพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกรอบของ กฎหมาย ไม่มีบุคคลใดเป็นพิเศษนะคะทางเจ้าที่เราเนี่ยใช้ ความพยายา
ว่าถ้าเราเห็นว่าคดีนี้มันคือคดีช่อกงธรรมดาก็ปล่อยไป
เขาจะอ้างอะไรก็อย่าไปผูกปัญหาว่ามันคือการเมือง
และสิ่งที่อ้างก็อ้างกันมาทุกอาทิตย์เปลี่ยนการอ้างไปเรื่อย
แต่การอ้างอันนี้มันสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ
เพราะว่ามีประโยคนึงออกมาก็คือบอกว่าจะยอมหรือว่าจะไม่ยอมอย่างไร
ต้องดูที่เรื่องของประชาธิปไตย ค่ะ
ก็เลยมีการโยงกันว่าเป็นประเด็นทางการเมืองไปหรือเปล่านะครับ
นี่คือความคิดความเห็นของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
ซึ่งบอกว่าตอนนี้อย่าลืมว่าสำนวนอยู่ที่อายการ
ก็ต้องดูที่อายการพิจารณาเรียบร้อยแล้วอย่างไร
จะมีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะคะทางด้านพลเอกภัยบูลก็พูดถึงกรณีที่
ทางวัดพระธรรมกายใช้อุปกรณ์หรือว่าเทคโนโลยีไฮเทคที่เราว่ากันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
บอกว่าอาจจะต้องดูว่ามันขัดมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของมาตรการในการเข้าจับกลุ่มครั้งต่อไปก็ต้องรอประชุมกันด้วย
นี่คือฝากฝั่งของทางด้านพลเอกภัยบูลนะคะ
มาดูทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
ใช่หลังจากที่ไม่สามารถจับกลุ่มพระธรรมชโยได้ล่าสุดค่ะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้ขึ้นบัญชีดำห้ามพระธรรมชโยออกนอกประเทศแล้ว

ให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องค่ะ
โดยได้ทยอยส่งหลักฐานภาพนิ่งและภาพวีดีโอให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว
เบื้องต้นตำรวจก็จะเรียกบุคคลตามภาพถ่ายเข้ามาสอบสวน
พร้อมทั้งขยายผลถึงผู้สั่งการขัดขวางเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ต้องดำเนินคดี
แต่ขณะนี้นะคะยังไม่มีหลักฐานว่าพระธรรมชโยเป็นผู้สั่งการหรือไม่